ถ้าจะแค้นแทนเพื่อนรักเพื่อนดูข่าวนี้หน่อย
เมื่อกี้ที่ถามดอมไปตอนจะปิดเบรก
ที่ชัยภูมินะครับคุณผู้ชม
เพื่อนร่วมชั้นเรียนมีปัญหากัน
ไอ้ฝ่ายหนึ่งโทรหาเพื่อนที่เรียนกศน.
เฮ้ยมีเรื่องเว้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อีกคนนึงโทรหาเพื่อนที่ไม่ได้เรียนหนังสือ
เฮ้ยมาช่วยหน่อยมีเรื่องเว้ยนะครับ
พอมาเจอกันเท่านั้นแหละครับลุยกันถึงขั้น
เท้าเกือบขาด

นู่น อยู่ในฝั่งคนาไกลมากเลยนะ

เจอกันแล้วก็ทะเลาะกัน

เข้าไปในคันนาแล้ววิ่งไล่กันเห็นไหม เอ โอ้ยนี่

น่าจะถ่ายจากที่สูงน่าจะเป็นตึกโรงเรียน

วัยรุ่นที่ถูกรุมฟันคือฟิล
ฟิลอายุสิบแปดนู้นน่ะนู่นน่ะอยู่ในทุ่งนาน่ะ
นี่คือฝั่งตรงข้ามโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชายภูมิ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังเลิกเรียนนะ
วันที่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ

โอ้โหโรงเรียนปิดข่าวเว้ยโรงเรียนปิดข่าว

คนที่ก่อเหตุเขานามสกุลดังนะนักข่าว

นายสมมิตรอายุสามสิบหกปีเป็นพ่อเลี้ยงนะ

เล่าบอกลูกชายไม่ได้เรียนที่โรงเรียนที่เกิดเหตุนี้หรอกนะ
คือเรียนกศนวันเกิดเหตุไปรับเพื่อนชื่อเตี้ย

โรงเรียนที่คาดว่าถ่ายจากโรงเรียนไปเนี่ยนะ
ต้นเรื่องมันมาจากเตี้ยกับอาม
เพื่อนร่วมชั้นทะเลาะกันทะเลาะกันแล้วท้าต่อยกัน

ฝั่งอาร์มเนี่ยโทรตามเพื่อนที่ไม่ได้เรียนหนังสือบอก
มาดักรอเฮ้ยไปดักรอคู่หลีนั่งเรียนหน่อยดิ
ส่วนเตี้ยเตี้ยโทรหาฟิลครับบอกเฮ้ยฟิลมารับหน่อย
เตี้ยมารับหน่อยดินะฟิลก็ขี่รถนะครับ
ไปหาในเตี้ยไปรวมตัวกันก่อนแต่สุดท้ายมารับเคราะห์แทน
คือพี่สมมิตรพ่อเลี้ยงของฟิลยอมรับว่าลูกชายดื้อ
ดื้อแล้วยังไงพี่เหตุการณ์นี้มีเหตุการณ์เดียวเหรอ?
เปล่าก็ไปทะเลาะตามเวทีหมอลำบ้างเหมือนกัน
ครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงถูกฟันที่ฝ่าเท้า
เท้าเกือบขาดไม่ใช่แค่นั้นที่เท้าเนี่ยตัดไปสี่นิ้ว
นิ้วตั้งแต่นิ้วชี้ยันนิ้วก้อยอะ
แล้วหัวล่ะหัวถูกฟันลึกยาวถึงกระโหลกนะครับ
เย็บหลายสิบเข็มแขนซ้ายถูกฟันเป็นแผลชะกัน
แขนหักต้องใส่เฝือกตอนนี้ลูกเอาแต่ร้องไห้เสียใจ
ที่ต้องมาพิการตั้งแต่อายุอย่างน้อยดูไว้นะ
รักเพื่อนนะแค้นแทนเพื่อนอ่าใครดูอยู่นะ
ต่อมาครับมีกล้องวงจรปิดก่อนเกิดเหตุจะเห็นผู้ก่อเหตุนะครับ
เสื้อสีขาวคุณผู้ชมดูนะดูนะขี่รถจักรยานยนต์มาดักรอ
ผู้ได้รับบาดเจ็บโดยคนซ้อนท้ายในสวมชุดนักเรียนคาดว่าจะเป็นอาร์มนะครับ
ทั้งคู่ขี่รถวนไปเวียนมาเหมือนตามหาเตี้ยกับฟิล
จากนั้นก็เห็นรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุมาจอดรอนะครับ
แล้วก็กลุ่มเพื่อนขี่รถมาสมทบอีกห้าคันแล้วก็เกิดเหตุขึ้น
ตำรวจว่าไงอะตำรวจว่าไงเห็นเขาบอกว่าไม่จับไม่คืบหน้า
เพราะว่านะครับคนก่อเหตุนามสกุลดังนี่ท่านตะเบ๊ะฟึบเลย
พันธุ์ตำรวจเอกอาทิตย์ฉัดชัยรัตนเวชผู้กำกับการสพจตุรัส
บอกโอ๊ยนักข่าวฟังฟังภูมิกับก่อนรู้ตัวแล้วผู้ก่อเหตุเยาวชนทั้งหมด
ส่วนข่าวที่บอกว่าตำรวจช่วยเหลือผู้ก่อเหตุเพราะเป็นลูกหลานนักการเมืองนามสกุลดังไม่เป็นความจริง
คือเข้าใจไหมอะไรเหตุต่างเวลาเราอ่านเขาบอกรอผลของแพทย์ รอผลของแพทย์
คือเขาจะได้แจ้งก็หาถ้าคุณพักรักษาตัวไม่เกินยี่สิบวันก็ทำร้ายร่างกาย
นะครับให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บถ้า ยี่สิบวันขึ้นไปพักรักษาตัว ก็คือบาดเจ็บสาหัส เนี่ย ค่ะ อืม ค่ะ ครับ
จะแจ้งข้อหานี้กับอีกข้อหาหนึ่งกำลังพิจารณาอยู่คือ
ร่วมกันพยายามฆ่าร่วมกันพยายามฆ่าดูซิว่าจะแจ้งสองข้อหาหรือเปล่า

คือสมมุติเวลามีเพื่อนมีปัญหาแล้วมาตามเราบอกเฮ้ยมาช่วยหน่อย
แทนที่เราจะตามไปสมทบไปช่วยช่วยห้ามเพื่อนหน่อย
อย่าไปเลยเดี๋ยวมีเรื่องแบบนี้จะดีกว่า
แต่ถ้าพี่โทรตามดอมดอมเครื่องดื่มยังไม่หมดเลยดอมช่วยมาหน่อยได้ไหม